คดีพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตสสนครสวรรค์ค่ะพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเป็นผู้ต้องหาหลายคดี
เริ่มจากคดีการเสียชีวิตของเสียชูวง ครับ
คือขับรถไปกับเสียชูวงแล้วรถไปพุ่งชนต้นไม้เสียชูวงเสียชีวิต
พันตำรวจโทบัญญินบาดเจ็บเล็กน้อยอืม
ครอบครัวเสียชูวงสงสัยว่าเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าอันนี้หนึ่งคดี
วันนั้นเสียชวงเป็นคนนั่ง เขาเป็นเพื่อนสนิทกันคือ ใช่
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะถึงขั้นครอบครัวเนี่ยเขาชาปนกิจศพไปแล้วนะ
ใช่ค่ะเขาสงสัยว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
นำมาซึ่งการฟ้องร้องเป็นคดีอันนี้คดีแรกนะคะ
คดีฆาตกรรมเสียชูวงสองค่ะเขาก็ตรวจสอบหลังจากการเสียชีวิตของเสียชูวง
เสียชูวงมีการโอนหุ้นมูลค่าสามร้อยล้านบาท
ให้กับพริตตี้สาวสองคนแล้วก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยเชื่อมโยงกับพันตำรวจโทบัญญินอีก
ก็เลยอีกหนึ่งคดีเป็นคดีเรื่องของการโอนหุ้น
และมีคดีเร็วนี้อีกล่าสุดพันตำรวจโทบัญญินเป็นผู้ต้องหาคดี
อุ้มฆ่าพี่ชายท่านพิพากษาซึ่งเป็นผู้พิพากษาที่ดูแลคดีการโอนหุ้นของเสี่ยชูวง
ครับดังนั้นณตอนนี้คดีโอนหุ้นเสียชูวงเนี่ย
เปลี่ยนตัวผู้พิพากษาแล้ว และวันนี้คดีนี้มีการอ่านคำพิพากษานะคะ
พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีตสสนครสวรรค์แปดปี
ไม่รอลงอาญาความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม
จากการโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้งหรือเสียชูวงนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างกว่าสามร้อยล้านบาท
นอกจากนี้ค่ะสั่งจำคุกนางสาวกันธนาหรือน้ำตาลศิวาธนพลอดีตพริตตี้สาว
นางสาววัชริยาวัชระประยงวุฒิหรือน้ำมนต์ชื่อเดิมคือนางสาวอุรชา วชิระกุลทนอดีตโบรกเกอร์สาว
สองสาวคนสนิทของพันตำรวจโทบัญญินสองสาวนี้ถูกจำคุกสี่ปี
ยกฟ้องนางศรีธราพรมมาแม่ของนางสาวอุรชาที่เป็นจำเลยที่สี่ค่ะ
พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าเอกสารใบคำขอถอนโอนหลักทรัพย์ทั้งสองบริษัท
โอนหุ้นไปให้จำเลยที่หนึ่งซึ่งก็คือนางสาวกันทนา
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเสี่ยชูวง มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อความ
การโอนไม่ได้เป็นไปตามระเบียบของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
และบริษัทหลักทรัพย์ตามที่เจ้าหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์และเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์เบิกความ
นอกจากนี้ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดศาลท่านบอกว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัด ว่านางสาวกันทนาอดีตพริตตี้สาวกับพันตำรวจโทบัญญิน
และนางสาวอุรชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นพิเศษมากกว่าเสียชูวง
ไม่มีเหตุที่จะให้เสี่ยชูวงโอนหุ้นจำนวนมากขนาดนี้ให้กับนางสาวกันธนากับนางสาวศรีธราแม่ของนางสาวอุรชา
นางสาวอุรชาไม่สามารถรับโอนหลักทรัพย์ดังกล่าวเป็นของตัวเองได้
เนื่องจากตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทหลักทรัพย์อยู่แล้ว
ก็เลยให้นางศรีธราเป็นผู้รับโอนแทนนี่ค่ะเส้นทางเป็นแบบนี้
อันนี้ตามการพิเคราะห์ของศาลเลยนะคะ นางวันเพ็ญธนธรรมสิริ
พี่สาวของเสียชูวงก็เลยให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากฟังคำพิพากษา
ก็บอกว่าขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
หลังจากต่อสู้คดีมานานถึงสี่ปีเก้าเดือนวันนี้ศาลชั้นต้น
พิพากษาจำคุกจำเลยทั้งสามคนตามพยานหลักฐานที่ชัดเจน
เห็นได้ชัดว่าเขาร่วมกันกระทำความผิดจริงๆนอกจากนี้ค่ะ
คำพิพากษาของศาลสร้างความเป็นธรรมให้กับนายชูวงที่เสียชีวิต
ที่ถูกพันตำรวจโทบัญญินใส่ความว่าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางสาวอุรชา
และนางสาวกันทนาด้วยอันนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่จริง
ผลคำพิพากษานี้ทำให้ครอบครัวมั่นใจ ว่าคดีอื่นนะคะ
คดีการเสียชีวิตของนายชูวงเนี่ย มั่นใจมากว่าน่าจะชนะคดีแน่ๆ
เพราะว่ามูลเหตุจูงใจมันชัดว่ามาจากการโอนหุ้นมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทนี้นะคะ
ที่สามพยายามจะสร้างภาพออกสื่อต่างๆว่าผู้รับโอนหุ้นมีความสัมพันธ์พิเศษกับน้องชาย
ซึ่งวันนี้ครอบครัวเราก็ได้สบายใจนะคะ
ว่าสังคมจะได้รับทราบว่า คำตัดสินออกมาแล้ว
ผู้หญิงทั้งสองคนเป็นมีความสัมพันธ์กับจำเลยที่สาม
ซึ่งกับน้องชายเนี่ยแทบไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะคะจากคำพิพากษาซึ่งวันนี้สื่อมวลชนทุกท่านก็ได้ร่วมฟังด้วย
ก็จะได้เห็นชัดเจนว่า เอ่อน้องชายไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเอ่อ
จำเลยทั้งสองเลยนะคะฉะนั้นก็เป็นการจัดฉากหรือก็เป็นการวางแผนกันมาตั้งแต่ต้น
ที่ไปสืบมาได้ว่า เอ่อจำเลยที่หนึ่งกับ
บัญญินกับจำเลยที่สามอะค่ะเคยเดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ไปฮ่องกงเข้าออกด้วยกัน
แสดงว่าที่มาบอกว่าเพิ่งมารู้จักพร้อมชูวงนั้นน่ะ
ก็เป็นความเท็จนะคะ คดีนี้มีความหมายนะคะ
เพราะว่าทางทีมทนายความเองจะคัดคำพิพากษาคดีนี้ไปยื่นต่อสารจังหวัดพระขนง
เพื่อให้พิจารณาคดีการเสียชีวิตของนายชูวงหลังจากที่มีการจำหน่ายคดีเอาไว้อะค่ะ
เพราะว่าคดีการเสียชีวิตจำหน่ายคดีเอาไว้เพื่อรอคดีนี้แหละคดีการโอนหุ้นนะคะ
พอคดีนี้ตัดสินก็จะนำนำรายละเอียดของคำพิพากษาไปยื่นต่อสาร
ส่วนหุ้นสามร้อยล้านบาทที่ถูกอายัดไว้ระหว่างดำเนินคดี
ทางครอบครัวจะนำผลคำพิพากษานี้ไปยื่นฟ้องต่อสารแพ่งเพื่อดำเนินการต่อไปนะคะ
สำหรับนางสาวกันทนาได้ยื่นคำร้อง ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดี
หลักทรัพย์ห้าล้านนะคะนี่คือสารชั้นต้นก็เลยขอ
ขอประกันตัวก่อนระหว่างการอุทธรณ์
นางสาวอุรชายื่นหลักทรัพย์สามล้านบาทคือหลักทรัพย์ที่ว่านี้เป็นหลักทรัพย์เดิมนะคะ
ของทั้งคู่ที่เคยยื่นเอาไว้สารท่านพิจารณาแล้วเห็นว่า
ควรส่งให้สารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
และมีคำสั่งว่าจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ อืม
ดังนั้นณวันนี้ก็ต้องถูกนำตัวไปคุมขัง
ทันทะสถานหญิงกลางระหว่างรอฟังคำสั่งประกันจากศาลอุทธรณ์
วันนี้วันศุกร์พอดี รอเสาร์อาทิตย์ก่อน อืมอืม ครับ